ทางตำรวจไทยก็ได้ส่งรายชื่อผู้ต้องหานะคะ

จะขอให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาด้วยนะคะ
เราไปดูรายชื่อกันนะคะว่ามีใครยังไงบ้างนะคะ
ผู้ต้องหาที่มีหมายจับรวมทั้งมีรางวัลนำจับ

ก็จะแบ่งเป็นหมายจับตำรวจปราบรามยาเสพติด สิบแปด คน
หมายจับของตำรวจภูทรภาคสิบ ภาคสิบสาม อีกสิบสามคนนะคะ
แล้วก็มีผู้ต้องหาที่เป็นเครือข่ายสำคัญหลายสิบคน

ลูกเขยของพันเอกจลอโบผู้นำกลุ่มว้า
ที่มีรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาท

นางฟองปฐุมมณีหรือว่าเจ๊ฟอง
นางสุชาดาถวยพาหรือเจ๊เพล
และดาบตำรวจประวินถวยพา
ทั้งสามคนก็เป็นเครือข่ายดาบตำรวจมณัฐเสือโพ
อดีตตำรวจนครบาลประชาชื่น
ซึ่งถูกจับในคดีค้ายาบ้าสองล้านเมตร

แล้วก็มีรางวัลนำจับสามแสนบาท
นอกจากนี้ก็ยังมีนายธวัชชัยอ้อมชมพูหรือก้าว
ผู้ต้องหาที่ช่วยเหลือนางสาวปริยนุษย์โนนวังชัย
ผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งมีรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
ข้อมูลสืบสวนนะคะระบุว่านักค้ายาเสพติดเหล่านี้
เมื่อหลบหนีหมายจับในประเทศไทยไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ก็จะนำรายชื่อลูกค้าหรือที่เรียกว่าตลาดนักค้ายาเสพติดกลุ่มใหม่

ทำให้เมื่อมีผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ
ก็เป็นที่ต้องการของชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ต่างๆค่ะ
แม้ว่าในปฏิบัติการชยสยบภัยรี หกสิบทับห้า จะยังไม่มีการส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนให้กับประเทศไทย
แต่ฝ่ายปฏิบัติการก็เชื่อมั่นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความร่วมมือของสามประเทศน่าจะเห็นผล
เพราะว่าก็มีทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับค่ะ เห็นได้จากการเข้าทลายโรงงานผลิตยาบ้าในจังหวัดท่าขี้เหล็กเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา